แต่อยากจะให้กินนี่อาหารดีที่จังหวัดพิศนุโลก

โอ้โหติดตามกันหน่อยเขาบอกว่าขายดิบขายดี
เป็นอาหารแช่แข็งที่ส่งขายไปทั่วประเทศเลย
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

นี่นี่ทั้งหมดทั้งมวลเขาแช่แข็ง

นี่ฮะมีให้เลือกมากมายหลายเมนูกับร้านครัวมีดี
อยู่ในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก

แกงคั่วหอยขมแกงเหลืองคั่ว
ฉันชอบมากเลย
ผัดพริกสตอกุ้งสดโอ้โหน้ำพริกไตปลาคั่วกลิ้ง
และอื่นอีกมากมายประมาณยี่สิบเมนู
ซีนมาในถุงพลาสติกแบบว่าบรรจุแบบนี้

ไปถามเจ้าของร้านนะครับคุณนัฐกันนะครับ
เล่าว่าเมื่อก่อนเขาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกนี่แหละครับ
เป็นสาวใต้พลัดถิ่น ค่ะ

แล้วเขาเปิดร้านอาหารด้วย ร้านอาหารแบบ แนว ปักใต้ มากกว่า ยี่สิบ กว่าเมนู ค่ะ คุ

แต่อย่างนี้ พอเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางร้านได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ
ก็เลยลองคิดหาวิธีในการขายอาหารแบบแช่แข็งดูไหม
แรกก็ได้ทดลองส่งอาหารให้กับลูกค้าทานฟรีเลยนะ
โอ้โหปรากฏว่าติดอกติดใจกันเป็นแถว
แถมยังชมด้วยว่าอาหารสดใหม่
จริงเหมือนกินที่ร้านเลย
จนทำให้มีลูกค้าสั่งซื้อมาก
ราคาเริ่มต้นที่เมนูละหกสิบเก้าบาท
เดือนที่ผ่านมาแค่เดือนเดียวนะ
มีออเดอร์ทุกวัน
จัดส่งโดยรถควบคุมอุณหภูมิความเย็นค่ะ
ราคาอาหารนะคะเริ่มต้นถ้าเป็นเมนูน้ำพริก

ก็จะมีตั้งแต่ หกสิบเก้า บาท เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ แปดสิบเก้า บาทค่ะ
ก็ตอนนี้ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่น

ทางร้านก็จะจัดส่งให้ฟรีค่ะ
นี่เป็นไงเป็นไงสนใจไหมสนใจไหม
ที่ชื่อว่าครัวมีดีพิศนุโลก
นี่เลยหรือจะโทรไปเลยโทรไป สอบถามนะครับ มันก็จะอยู่ ตรง
แหมเตรียมรับออเดอร์ได้เลยผมจะบอกแบบนี้
ไม่ได้มาอวยตัวเองนะแต่วันก่อนเราเพิ่งคุยเรื่อง

ไม่ทันใช่ไหมคือร้านหมด
ตายแล้วคือเดี๋ยวร้านนี้ก็จะขายดี
เพราะว่าอย่างนี้คือเขาบอกว่าเขาแพ็คซีนมา

บางคนแบบไม่ได้ออกจากบ้านคุณสามารถซื้อทีเยอะ
แล้วก็เก็บไว้ในช่องฟริตแล้วก็ทานได้หลายวัน

มันก็เป็นการแปรรูปอาหารอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ